คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มเจมส์จิกันบ้างนะคะ
ต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เนี่ยหัวใจเป็นสีชมพูปิ้งปั้งเหลือเกินนะ
สำหรับเจมส์จีรายุถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยออกสื่อกับแฟนสาวน้องโฟมสักเท่าไหร่
แต่บอกเลยว่างวดนี้ความหวานแบบหนักมากเลยจริงนะคะ
ซึ่งภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมก็คือวันพิเศษของสาวโฟม
กับการฉลองวันเกิดของเธอภาพเหล่านี้นะคะทั้งเจมส์และโฟมไม่ได้โพสต์เอง
เป็นกลุ่มเพื่อนที่ไปร่วมงานเขาแท็กกันมาบ้างโพสต์ในสตอรี่บ้าง
ซึ่งในงานเนี่ยก็ไปกันหลายคนแน่นอนค่ะว่าหนุ่มเจมส์ก็ไปร่วมสังสรรค์ด้วย
บรรยากาศนี่สนุกสนานร้องคาราโอเกะกันแบบแฮปปี้สุด
มีหลายจังหวะนะคะคุณผู้ชมที่เห็นโฟมกับเจมส์เขานั่งตัวชิดติดกัน
แต่อยากให้คุณผู้ชมโฟกัสที่ช็อตนี้ค่ะนี่ภาพอาจจะเบลอนิดนิด
แต่มุมกล้องมุมภาพดูแล้วเหมือนใบหน้าของหนุ่มเจมส์และน้องโฟมแอบแนบชิดกันเบา
ไม่แน่ใจนะคะว่าทำอะไรกันหรืออาจจะเป็นแค่มุมกล้องที่เขาคุยกันหรือเปล่า
แต่ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่นานทีคู่นี้เราจะได้เห็นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากมากปกติเนี่ยเจมส์จีรายุกับน้องโฟมเนี่ย
เขาไม่ค่อยโพสต์รูปคู่หรือมีอะไรในโซเชียลให้เราได้ติดตามหรอก
ก็ถ้าไม่มีเพื่อนถ่ายลงนี่ก็จะไม่ได้เห็นนะอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กับเพื่อนหลังบ้านกันเอาเองอีกทีนึงนะ
ใครกันเนอะแอบถ่ายแล้วภาพมันเลยหลุดมานะคะ